ทุเรียนเป็นหนึ่งในผลไม้ที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมกินนะครับ

แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีกจำนวนไม่น้อยครับ
ที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยที่จะได้ลิ้มชิมรส
ซึ่งนอกจากจะทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักทุเรียนมากขึ้นแล้ว
ยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
และทำสถิติเป็นเทศกาลทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ทุเรียนหมอนทองกว่า ห้า ตันจาก สิบเอ็ด จังหวัดทั่วไทย
นำมาแกะเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
บุฟเฟ่ทุเรียนครั้งแรกของเมืองไทย
มีนักชิมทุเรียนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวก็มารับประทานกันนะคะ

แล้วก็รับประทานอย่างแบบมั่นใจค่ะ

ก็จะมีจีนกับมีสิงคโปร์สองชาติที่มาหลักที่เห็นนะ
งานนี้เป็นการยกระดับผลไม้ไทย
ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยว
และสนับสนุนผลผลิตจากชาวสวนผลไม้
พร้อมทุบสถิติครั้งแรกในประเทศไทย

เชื่อหรือไม่บันทึกว่าเป็นเทศกาลทุเรียน
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ใครชอบทานทุเรียนแนะนำโซนบุฟเฟ่ทุเรียน
ราคาต่อหัว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

มีโต๊ะรองรับรอบละสามร้อยที่นั่งค่ะ
เธอแป๊บเดียวค่ะดิฉันนั่งกินทุเรียนคนเดียว

ลืมอ้วนไปชั่วขณะเลยค่ะคุณผู้ชม

ยังสามารถมาได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
ที่บริเวณลานสแควร์เอด้านหน้าศูนย์การค้า

เราจะมีเวลาในการกินทุเรียนถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ในเมนูบุฟเฟ่ยังมีพิซซ่าทุเรียนแป้งบางกรอบ ขนมครกทุเรียนไอเดียเก๋และ
ราชินีผลไม้อย่างมังคุดมาช่วยดับร้อนจากทุเรียน
ก็เรียกคะแนนจากนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย

บุฟเฟ่ทั้งทีต้องกินให้คุ้ม

ก็เลยพอดีดูจากข่าวอะไรอย่างนี้

ก็เลยเออมาลองมาดูดีกว่าอะไรอย่างนี้
เห็นมันมีบุฟเฟ่ทุเรียนก็ถูกดี

แล้วก็ได้กินหลากหลายดี

กาแฟทุเรียนทุเรียนกวน
ทาโกยากิทุเรียนทำกันสดแบบนี้

หอมทุเรียนอ่อนอร่อยค่ะ
นับเป็นการกระตุ้นตลาดผลไม้ไทย
แถมยังส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน